สวัสดีครับกีฬาช่วงเช้าวันนี้อย่าลืมติดตามเชียร์ทีมชาติไทยนะครับ
วันนี้จะแข่งขันแล้วทางหน้าจอไทยรัฐทีวี
ถ่ายทอดสดให้ได้ชมกันตั้งแต่ช่วงเวลา
หลังจบรายการเดินหน้าประเทศไทย สิบแปดนาฬิกายี่สิบนาที

ในช่วงเวลาหนึ่งทุ่มแล้วก็ดูกันเต็มอิ่มจนจบเกมแน่นอน
รู้ผลว่าทีมไทยจะสามารถผ่านเข้าสู่รอบชิงของศึกชนะครับได้หรือเปล่า
เมื่อวานนะครับมีการแถลงข่าวอย่างเป็นทางการถึงความพร้อมของทั้งสองชาติ
แต่ก็ถือว่า จีนนั้นอันตรายกับตัวใหม่เพราะว่าไม่มีข้อมูลอะไรมากนักก็ต้องระวังทุกตำแหน่งแต่ก็หวังจะเอาชนะให้ได้ครับ
แล้วก็หวังว่าสักวันหนึ่งทีมชาติไทยจะพัฒนาขึ้นมาเทียบเท่ากับทีมชาติจีน
และก็หวังว่าเกมวันนี้จะสนุกครับ

หนูน้อยพวกนี้เนี่ยมาจากโครงการของสื่อท้องถิ่นที่จีนครับ
คือเขาเปิดโอกาสให้เด็กได้สัมผัสประสบการณ์จริงในการทำข่าวเลยนะครับ
มาทำข่าวกับผู้ใหญ่เลยแล้วให้โอกาสในการถือไมค์ถามด้วย
ซึ่งคำถามที่ถามว่าเด็กที่ไทยชอบเล่นฟุตบอลเหมือนที่จริงหรือเปล่าเนี่ย
ถ้าเป็นผู้ใหญ่ถามเนี่ยมันจะดูไม่ค่อยน่ารัก
แต่ถ้าเป็นเด็กถามเนี่ยคือมันดูแล้วเป็นภาพที่ประทับใจนะครับ
แล้วก็วันนี้น่าจะเป็นฟุตบอลที่เข้มข้นแล้วก็สนุกแน่นอนครับ
เน้นย้ำโปรแกรมในการถ่ายทอดสดกันหน่อยครับ
ไทยเจอจีนวันนี้จะเริ่มเข้าสัญญาณถ่ายทอดตั้งแต่เวลา สิบแปดนาฬิกายี่สิบ นาที
หลังจากจบรายการเดินหน้าประเทศไทยนะครับ
แล้วอยู่กันยาวเลยจนถึงช่วงคิกออฟก็คือหนึ่งทุ่มนะครับ
ก็เน้นย้ำกันว่าโปรแกรมในคู่นี้ผลของทีมไทยถ้าชนะครับ
ไทยจะเล่นนัดชิงชนะเลิศในวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคมเวลา สิบแปดนาฬิกา
แต่ถ้าเกิดว่าเราแพ้จีนจะเล่นนัดชิงที่สามครับในเวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบห้านาที
เหนือจากช่องทางในการติดตามการถ่ายท่อสดผ่านทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง แล้ว
ส่วนทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปีก็เดินทางถึงเวียดนามแล้วครับ
ก่อนจะลงแข่งขันชิงแชมป์เอเชียในรอบคัดเลือก
ซึ่งเป็นก้าวแรกสู่การชิงตัวโอลิปิกเกมสองพันยี่สิบที่ญี่ปุ่น
แข่งกับอินโดก่อนนะครับวันพรุ่งนี้ตามด้วยแข่งกับบรูไน ยี่สิบสี่ มีนาคม
แล้วก็แข่งกับเวียดนาม ยี่สิบหก มีนาคมแชมป์กลุ่ม สิบเอ็ด ทีมครับ
แล้วก็รองแชมป์กลุ่มที่ผลงานดีสุด สี่ ทีม รวมกับไทยเจ้าภาพนะครับ
เป็นสิบหกทีมจะเข้าสู่รอบสุดท้ายไปชิงตัวโอลิมปิกกัน
คือเราไปแข่งขันเนี่ยยังไงเราเข้ารอบสุดท้ายแล้วเพราะว่าเราเป็นเจ้าภาพ
ซึ่งกามาก็บอกว่าถึงแม้จะได้สิทธิ์นั้นไปแล้วแต่ว่าศักดิ์ศรีของทีมชาติเนี่ยมันเป็นเดิมพันครับ
ก็มีเป้าหมายจะเป็นแชมป์กลุ่มแล้วก็เก็บจะชนะทุกนัด เพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมไปในตัวด้วย
ส่วนการฝึกซ้อมไม่ได้เน้นอะไรมากนะครับทุกคนเข้าใจแท็กติกแล้วแล้วก็มั่นใจว่าจะทำผลงานได้ดีอย่างแน่นอนครับ
วันที่ ยี่สิบสามถึงสามสิบ มีนาคมก็มีชื่อของลีออนเจมส์นักเตะไทยจากเยาวชนของเลสเตอร์ซิตี้ซึ่งลีออนนะครับมีพ่อแม่เป็นคนไทยแต่มีคุณปู่เป็นคนอังกฤษ
รายการนี้แข่งแบบพบกันหมดในรอบแรกประกอบไปด้วยไทย จีน เวียดนาม แล้วก็เมียนมานะครับสองทีมที่มีผลงานดีสุดจะเข้าชิง ส่วนอีกสองทีมนั้นก็จะชิงอันดับสามก็คือจำนวนเกมเยอะขึ้นนะครับเพื่อให้ทุกชาติได้มีโอกาสลงเล่นหลายนัดมากขึ้นในทัวร์นาเมนต์นี้ครับ